สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับ

บ้านเราเนี่ยปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นมานาน

มันต้องมีเหตุใหญ่เกิดขึ้นมาเสียก่อน
จึงจะตื่นขึ้นมาเพื่อไปดำเนินการแก้ไขปัญหา
อย่างเรื่องกระบวนการค้าสัตว์ป่าเนี่ย
เราได้ยินมานานแล้วนะครับ
แต่ว่าไม่มีเหตุใหญ่ไม่มีข่าวใหญ่
คนก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
แต่พอมีเรื่องเหตุยิงผู้อำนวยการสวนสัตว์ขึ้นมา
ที่จังหวัดสงขลาจำได้ไหมครับ
ผู้อำนวยการสวนสัตว์แห่งประเทศไทยไปตรวจงานที่สงขลา
แล้วก็ถูกนายสัตวแพทย์ยิง
หลังจากนั้นก็กลายเป็นเรื่องใหญ่

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์

ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ
แล้วเห็นว่าจะตรวจสอบสัตว์ทั่วประเทศ
ตอนนี้จะเน้นไปตรงเก้งเผือกก่อน

ถูกงูเหลือมกินหรือกระโดดหายหรือถูกขโมย
กระบวนการค้าสัตว์ป่าที่มีมัน
งานเนี่ยเขาเขาทำกันยังไงเรื่องราวเหล่านี้ต้องถามกับคนนี้ครับ
คนที่เคยเป็นอดีตอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เดี๋ยวนี้มาเป็นหัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทยคุณดำรงพิเดช
อยู่ในสายแล้วสวัสดีฮะท่านหัวหน้าพรรคครับ ครับสวัสดีครับพี่สุภาพครับ
วันนี้หนังสือพิมพ์พาดหัวว่าดำรงชี้เก้งเผือกยังมีชีวิต แต่ซุกอยู่ต่างประเทศ
เผยค่ากว่าสามสิบล้านโอ้โหมัน มันแพงอย่างนั้นเฉลยครับเก้งเผือกเนี่ย
ประเทศที่ สามเขาเนี่ย เขาเห็นแล้วเป็นสัตว์ที่แปลกประหลาด อืม
เป็นสัตว์ที่ไม่มีในโลกนี้อีกแล้วแทบจะไม่มีบ้านเราเนี่ยผม

เป็นนะ ผมก็ไม่รู้มีที่สงขลาหรอก คือพวกนี้ อืม
นอไปเนี่ยสวนสัตว์เอกชนทั่วโลกเนี่ยมันมีเป็นพันแห่ง
ใครเขาสนใจใครเขาสนใจเขาก็เสนอราคา
พวกนี้ มันจะประสานกันเองอัตโนมัติ
ฉะนั้นคุณดำรงเชื่อว่า ไม่ใช่ถูกงูเขมือบ
ไม่กระโดดหายไปเองเชื่อว่ามีการ หายไปกับการซื้อขาย
ตั้งแต่นกแก้วมาคอนอแรดหายครั้งที่๑
อะไรงูลงงูเหลือมอะไรมั่ง
คือไอ้งูเหลือมผมก็ไม่เห็นนะว่าสภาพมันเป็นยังไง
แต่ปกติขนสัตว์สีขาวเนี่ยอยู่ในท้องงูเหลือม

แต่เราก็ไม่รู้มันมันมันยังไงผมไม่เห็น
ตานะไอ้งูเหลือมแต่ที่เก้งหายไปเนี่ยไม่มีใครซื้อเก้งไปกินหรอก
ครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
กระบวนการค้าขายสัตว์ป่าเนี่ยเขาเขาเขาเป็นยังไงในอดีต
ผมเล่าให้ฟังนี้ตัวผมเป็นอธิบดีปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ย
ผมประสบด้วยตัวผมเอง มีบัตรสมเท่ร้องเรียนมาว่า

ผมก็ไปดูบัญชีเอ๊ะมันไม่มีนี่

ผมก็ไปดูที่เกิดเหตุตามใบสดเท่ร้องไป

ไปเดินดูปรากฏอะมันมีลูกวัวแดงเกิดใหม่ได้สักเดือนจริงๆ
ผมก็ถามคนงานเนี่ยเขาไม่รู้จักผมเป็นอธิบดีหรอก
ถามว่านี่ผมมาจากชนบุรีนะ
ผมจะมาขอซื้อลูกลูกวัวแดงนะสักห้าแสนบาทเพื่อจะไปเลี้ยงในสวนสัตว์
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอหัวหน้ามาให้ต่อรองราคากันเอานะครับ
ผมตัดสินใจไม่ได้เรื่องราคาแค่พูดอันนี้ผมก็จากแล้ว
เพราะปกติงานมันจะต้องบอกว่าโอ๊ยไม่ได้ล่ะครับ
เป็นของราชการซื้อขายไม่ได้
กลับมาผมก็ออกคำสั่งย้ายหัวหน้ามาประจำกรม
อืม ฮะ เนี่ยมันก็เป็น แบบนี้เป็นแบบนี้เต็มไม่หมดอะ
ของกลางมันกระทั่งงาช้างเนี่ยผมเป็นอธิบดีเนี่ย
ผมไปตรวจดูหายไปยี่สิบสามสิบกิ่งงาช้างแอฟริกา
แต่ไม่รู้หายในยุคใครไง
แปลว่าของพวกนี้ของพวกนี้เกิดออกมาหายไปเป็นอะไรขึ้นมาผมต้อง
ต้องรายงานหมดใช่ไหมตามหน้าที่ต้องรายงาน

จะต้องรายงานอันดับหนึ่งเห็นปั๊บเนี่ย
ต้องไปแจ้งความพนักงานสอบสวนก่อน
แล้วรายงานหน่วยเหนือ หน่วยเหนือต้องตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนหาข้อเท็จจริง ผิดประการใดชดเชยทางแพ่งอาญาไล่ออกอะไรว่ากันไปอะ
ทีนี้ถ้าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่รายงาน
ระดับผู้อำนวยการสวนสัตว์แต่ละแห่งเนี่ย

ว่ามีสัตว์กี่ตัวเบิกค่าอาหารให้มันสอดคล้องกับสัตว์
หายไปกี่ตัวตายไปกี่ตัวเกิดใหม่กี่ตัว

คือตามหลักแล้วเนี่ย
อุทยานแห่งชาติเขามีบัญชีหมด

ภายสี่สิบแปดชั่วโมงจะต้องแจ้งให้กรมทราบ
ฮะ นะจาก
กรมจะต้องส่งเจ้าที่ไปเก็บสายเลือดไว้

ซากสัตว์ก็จะต้องให้เจ้าที่ของกรมไปร่วมตรวจสอบ

เพราะมันหน่วยงานไม่เกี่ยวกัน

เห็นไหมว่าแจ้งความแจ้ง
ไม่สอบอะไรไม่ทำนู่นเพิ่งมาแจ้งความอะไรมามันสอบพิรุษเนี่ย แล้วมันไม่ได้
เฉพาะเก้งนกแก้วมาคออีกอยู่ๆไป โบดหน่อแรดมาหน่อแรด แปลกนะฮะหายเฉพาะหน่อที่ยาวสวยงาม คือถ้ามันเอาไปขายประเทศจีน อืม ฮะ
ทำยาจงยาจีนมันต้องไปทั้งคู่ครับที่เอาเฉพาะสวยงาม
ผมเพิ่งบอกว่าไอ้นอแรดตัวนี้ยังอยู่บ้านผู้มี
บารมีนั่นแหละแต่ไม่รู้บ้านใคร เดี๋ยวนี้ยังยังมีคนเอา

ใครครอบครองซากสัตว์ป่าให้มาแจ้ง
เขาก็บอกตอนนี้ไม่มีมีแต่ของกลาง

เพราะหน่อแรดประเทศไทยไม่มีอยู่แล้วมันไม่มี
มันมีแต่ในสวนสัตว์แค่นั้น ธรรมชาติมันไม่มีไง ฮะ
ทีนี้ วกกลับมา กรณีที่จะส่งไปต่างประเทศได้
สมมุติเราสันนิษฐานว่าไอ้เก้งเผือกเนี่ยส่งไปมาเลราคาจะแพงมากอย่างที่ท่านว่าเนี่ยนะ
กระบวนการที่กว่าจะเอาไปได้มันต้องผ่านด่านมันต้องไปลงเรือมันต้องอะไรต่ออะไร
ก็แปลว่ากระบวนการนี้มันมันต้องรู้เห็นเป็นใจกันสิ
คือขบวนการเนี่ยนะรองจากยาเสพติดคือค้าสัตว์ต่างต่างชาติ
คือเวลาสวนสัตว์สมมุติอยู่ประเทศที่สามเนี่ยเขาต้องการตัวนี้
สมมุติว่ามาถึงที่ของเขาเลยเขาไม่รับผิดชอบเนี่ยถ้ามาถึงเขาให้สามสิบล้านสมมุตินะ
สมมุตินะ กระบวนการก็เริ่มแล้ว วิธีที่จะไปทางเครื่องบินไม่ได้อยู่แล้ว
ผมก็ร่องเรือเล็กประมงไปไปขึ้นเรือน้ำมันเรือใหญ่
แล้วไปขึ้นอะไรเรือจะว่าไปประสานไป
แต่ระดับมาเลเขาคงไม่เอาหรอกฮะ

ความผิดคนที่ทำพวกนี้กระบวนการพวกนี้

มันก็มีมันก็แรงอยู่แล้วค่าค่า
สัตว์ป่าซากสัตว์ป่าครอบครองสัตว์ป่าไม่รับอนุญาต
คือกฎหมายมันดีไงแต่คนปฏิบัติมันไม่ค่อยเอากันไง
จริงมันมีกฎหมายฟอกเงินยึดทรัพย์อยู่แล้ว
ไปยิงนกยิงนู่นยิงนี่เนี่ยมัน ไปการทารุณเนี่ย

คนรวยที่มันค้าเนี่ย

อีกอะไรอีกหรือมันสลับซับซ้อนไงวง การเมืองเนี่ยครับ

ท่านดำรงคิดว่าจะทำให้
จะทำให้ตื่นขึ้นมาตรวจสอบตรวจสอบ

กันจะมีการทำงานกันอย่างเข้มงวดกว่าเดิมเนี่ยคิดว่ามันจะ มันจะมีอะไรดีขึ้นไหมหลังจากนี้
ผมว่าน่าจะเป็นบุญของสัตว์นะ อืมเพราะเรื่องนี้มันดำมืดเลยนะ
ผมเป็นอดีตอธิบดีผมยังไม่รู้สวนสัตว์ระบบมันยังไงเลยนะ
ยังไม่รู้มีเก้งเผือกที่สงขาผมก็ไม่รู้เรื่องนะ อืมเดี๋ยวจะตื่นตัวหมด
เพราะว่าหนึ่งสวนสัตว์มีหน่วยงานประมาณเจ็ดแปดหน่วยสวนสัตว์มันไม่รู้จะย้ายคนไปไหนเติบโตมากระทั่งแก่เฒ่าตั้งเกษียณคาอยู่งั้นเนี่ย ฮะ
มันไม่สามารถหมุนคนได้เหมือนกรมอุทยานห้าสิบหกสิบหน่วยหมุนคนนี้ไปอยู่งานนี้หนูนั้นไปอยู่งานนี้ ตอนเนี้ย
สัตว์ป่า สัตว์ป่าที่อยู่เนี่ยมันมีที่อยู่สองแห่งหนึ่งในสวนสัตว์สองกับในกรมอุทยานในกรมอุทยานเนี่ยเยอะไหมครับ คาอยู่อย่างนั้นเนี่ย

มีเกือบทุกชนิดนะ สัตว์ของกลางเราก็เอาไปเพาะเลี้ยง ของเอกชนเขาก็มีนะไม่ไม่มีสวนสัตว์เอกชนน่ะประเทศเรา
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เล็กพวกนกนึกอะไรสัตว์ไม่ค่อยใหญ่มาก คือสมัยนั้นเราแจ้งการครอบครองให้แจ้งการครอบครองซากสัตว์ป่าเขามาแจ้งไว้ไง
ที่อยู่ในความดูแลของกรมอุทยานเนี่ยเลี้ยงแบบปล่อยใช่ไหมครับส่วนใหญ่ ผมไป
อุทยาน ต้องมี กรงฮะมีกรงมีกรง ไม่มี คุมขังมีกรงด้วยอะฮะ
มีกงมีกงแต่สถานที่ก็กว้างหน่อยมีกงเขา
คือสัตว์ทุกตัวเนี่ยจะมีค่าอาหาร
จะต้องให้ค่าอาหารไปมีกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
หลักเกณฑ์ระหว่างกรมอุทยานกับหลักเกณฑ์ของสวนสัตว์เนี่ย
หลักเกณฑ์เหมือนเหมือนกันไหมความเข้มการดูแล
อุทยานเข้มกว่าเยอะ อุทยานเนี่ยคนเนี่ยมันอยู่ไม่นานหัวหน้าหน่วยอะ
บางทีสองปีบางทีปีบางทีสามปี
นอกจากไอ้ที่มีแหล่งดีเขาคิดวางแผนนะ
พ่อค้าลงทุนให้คุณไปอยู่ตรงนี้นะ
คุณไปอยู่ตรงนี้ไปวิ่งเต้นมาเดี๋ยวลูกมันเกิดมาจัดการกับผมนะ

แต่ว่าของสวนสัตว์เนี่ยเรื่องพวกนี้น่าจะเข้มน้อยกว่า
ไม่ใช่เข้มน้อยนะมาร่วมมือหากินกัน

เขาเรียกพูดเป็นคำไทยไม่ต้องไปน้อมเหนียมน้อม
ฉะนั้นหวังว่าคราวนี้เนี่ย
หน้าที่จะตื่นขึ้นมาตรวจสอบดูแลเข้มงวดขึ้น
อย่างที่คุณดำรงบอกน่าจะเป็นบุญของสัตว์
เอาละครับพอพอรู้เรื่องแล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะ

สวัสดีครับคุณดำรงพิเดช
เราก็ได้รู้ว่าที่ไปที่มาของเรื่องเหล่านี้เป็นยังไงครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
เรื่องนี้ต้องจับตามองเพราะว่า อาจจะเป็นเรื่องของการ ค่ะ
ต้องล้างบางขบวนการในการเอาสัตว์ไปขายเนี่ยนะฮะ